ข่าวนี้นะคะเราชวนคุณผู้ชมมาเพิ่มความร้อนอุณหภูมิ
โอ้โห ร้อน แซ่บจริงๆนะคะสำหรับพระเอกช่องเจ็ดตอนนี้ที่บอกเลย เดือดอยู่แล้วนะ
กล้ามแน่นถูกใจแฟนบันเทิงไทยรัฐแน่นอนนะคะ
หล่อเข้มเท่สุดยกให้คนนี้เลยค่ะ
คุณพ่อลูกหนึ่งเอสกันตะพงศ์บอกเลยนะคะขวัญใจคอละครมากเวอร์
ล่าสุดละครเรตติ้งแรงกระหึ่มประเทศอีกแล้วสำหรับละครเพลิงไพรที่เห็นหน้าจอนี่แหละค่ะ
เรื่องไหนเรื่องนั้นไม่ทำให้ผิดหวังจริง
และนอกจากความหล่อเข้มเล่นละครเก่งแล้ว
ไม้เด็ดของเอสกันโนก็คือ หน้าจอประจักษ์แล้วค่ะ
เลยนะคะไปร้อนๆกันต่อกับพระเอกเจ็ดสีคนนี้ไมค์ภัทรเดชตอนนี้กำลังเรียกเรตติ้งจากแฟนในละครนะคะ

คุณหลวงเรื่องนี้เขาถอดเสื้อเก่งเก่ง

ไม่แพ้ใครเลยคุณผู้ชมค่ะถึงเป็นน้องใหม่แต่ก็กล้ามนั่นไม่แพ้รุ่นพี่เลยในไอจีเอ
โชคล่าแม้กดเซฟแทบไม่ทัน

ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นลูกรักเจ็ดสีไปเลยคุณผู้ชม
พระเอกช่องนี้เขามีแต่ของดีของเผ็ดเวอร์นะพี่แจ๊คเนาะ
ใช่คุณผู้ชมเห็นกล้ามเห็นความบึกบืนแบบนี้แล้วก็ต้อง